จังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขง

นับได้หลายลูกนะครับเป็นปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะครับ
ลูกแรกนะครับที่บ้านตาลชุมนะครับสามลูกนะครับ
ก่อนจะเกิดปรากฏการณ์ต่อเนื่อง
หกโมงกว่าก็เริ่มเห็นบ้างไฟพญานาคกันแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นเป็นร้อยเมื่อวาน
ใช่ครับผมบรรยากาศการชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะครับ
ที่จังหวัดหนองคายคึกคักตลอดทั้งวันแล้วครับ
นักท่องเที่ยวมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
อำเภอพลวิสัยและอำเภอรัตนวาปี
จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
บ้างไฟพญานาคลูกแรกก็ผุดขึ้นกลางแม่น้ำโขง
บ้านตาลชุมตำบลรัตนวาปีจำนวนสามลูกครับ
หลังจากนั้นก็มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน
ยอดรวมจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา
มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นในเขตอำเภอรัตนวาปี
ที่บ้านท่าม่วง สามสิบหก ลูก

บ้านโพนแพง สามสิบเก้า ลูก
ส่วนที่อำเภอพลวิสัยมีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้น
ที่บ้านน้องกุ้ง ยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ
และบ้านหนองแก้ว สามสิบหก ลูก
ซึ่งก็มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นเรื่อย
จนถึงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาครับ

เราไปต่อที่ลานพญานาคเขตเทศบาลอำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาฬนะครับ
นักท่องเที่ยวและประชาชนจำนวนมากก็ไปนั่งรอชมบ้างไฟพญานาค
อยู่ที่ริมน้ำโขงเช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมา
ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
คุณผู้ชมจับจ้องดูหน้าจอให้ดีนะฮะ
ลูกไฟสีแดงอมชมพูลูกแรกผุดขึ้นมาจากฝั่งลาวปรากฏต่อสายตา
ให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกับทุกคนส่งเสียงโหร้องเลยนะ

แล้วก็จากนั้นนะฮะก็มีบ้างไฟพญานาคทยอยพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงอีกเป็นระยะระยะ
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที
รวมบ้างไฟพญานาคพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงที่อำเภอปากฆาตจำนวน สี่สิบแปด ลูก
ทำให้ประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดนะมาที่บึงการแห่งนี้
โอ้โห ถือว่าเป็นบุญล่ะครับ
ได้เห็นบ้างไฟพญานาคผุดขึ้นมาจากลำน้ำโขง
บางคนยกมือสาธุท่วมหัวบอกว่าได้เห็นเป็นบุญตาสักครั้งในชีวิตแล้วนะฮะ

และที่บริเวณจุดชมวิวบ้านตามุยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจับจองพื้นที่เพื่อชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ริมแม่น้ำโขงนะครับด้วยบรรยากาศ
คือรวมๆนะครับมีความสุขดีใจที่ได้อยู่ตรงบรรยากาศจุดนี้นะครับ ครับ
แล้วก็มีความอบอุ่นยิ่งนักมีการนำอาหารมานั่งทานระหว่างรอชม
โดยจุดชมวิวในสามหมู่บ้าน
บ้านกลุ่มบ้านตามุยและบ้านท่าลงตำบลห้วยไผ่
มีบ้างไฟพญานาคขึ้นรวมกันทั้งหมด เก้าสิบหก ลูกครับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของหนองคายของบึงกาฬ
หรือว่าที่อุบลใครที่เมื่อคืนได้ไปนั่งริมน้ำโขง
แล้วก็ดูบ้างไฟพญานาคส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ